เป็นประเด็นกันไม่จบไม่สิ้นนะคะสำหรับขวัญอุสามณีค่ะ
โสดและแซ่บจริงเมื่อวันก่อนไปงานอีเวนต์นะคะ
พี่โอ้ตกใจคุณผู้ชมดูภาพเองละกันค่ะคุณ
ผ่าลึกแหวกอุ้ยคุณ มีแรงบันดาลใจมาจากทะเลแหวก
แต่ขาวอยู่นี่นะนวลเนียนจริงนะคะ
แต่ละคนก็ชื่นชมกันไปเลยนะคะว่าเธอเนี่ยโสดแล้วก็แซ่บจริงนะคะ
ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเอ๊ะคุณที่สำคัญนะคะ
ที่วิจารณ์เนี่ยก็เพราะว่าไปเปิดเผยความรู้สึกว่าตั้งแต่โสดมาเนี่ยแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ
คำพูดของนางเอกคนนี้ดูมีนัยยะหรือเปล่านะคะก่อนหน้านี้ค่ะ
ก่อนที่เจ้าตัวเนี่ย in love กับอดีตคนรักนะคุณก๊อฟเนี่ยถูกห้ามไม่ให้เซ็กซี่จนไม่เป็นตัวของตัวเองหรือยังไงนะคะ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวมาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ชุดชั้นในแบรนด์ดัง
ก็เหมือนเป็นการตอกย้ำลุคเซ็กซี่เข้าไปอีกนะคะอ๋อก็มีการโชว์แบบมีเหตุผลนะคะ
และอีกในงานนี้เองค่ะเจ้าตัวก็ได้เคลียร์ประเด็นเรื่องเซ็กซี่นะ
ว่าภาพที่ทุกคนเห็นล้วนเป็นการทำงานที่เจ้าตัวนั้นก็มีลิมิตตามความเหมาะสมค่ะ
จริงขวัญว่า มันคือจังหวะชีวิตด้วยมากกว่าค่ะมีความสุขอะค่ะเราได้ทำสิ่งที่เรารักที่เราชอบอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราอยู่ในวงการมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนลุคไปเรื่อยขวัญก็สนุกกับอาชีพขวัญ
แม่ก็บอกว่าโป๊ไปไม่อะค่ะขวัญก็อยากให้แม่พักเหมือนเมื่อก่อนตอนนี้แม่ก็แบบแม่ก็สบายขึ้นสบายใจ
โอ้นะคะ แม่สบายใจขวัญ happy เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นอันนี้ดีใจด้วย ชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะจ๊ะ เจอคน อีกเยอะแยะเลยใช่ค่ะ